พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ

คือมีคนเขาเอารถไปจอดไว้ในโรงเรียน
โรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนเลยพิทยาคม

เนี่ยคุณผู้ชมดูมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ก็ต้องเอาถังดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟก่อนที่มันจะลุกลามอะนะคะ
ตำรวจสพเมืองเลยเขาได้รับแจ้งเหตุการณ์
ไฟไหม้รถยนต์ที่จอดอยู่ภายในโรงเรียนเลยพิทยาคม

ก็ประสานรถน้ำดับเพลิงเทศบาลเมืองเลย
แล้วก็กู้ภัยสว่างคีรีธรรมเข้าระงับเหตุ
รถที่ไหม้เนี่ยคือรถฟอร์ดสีขาวทะเบียนกไก่งองูสี่หนึ่งสี่เลยค่ะ
ไฟเนี่ยมันลุกไหม้อยู่ที่ห้องเครื่อง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องใช้ถังเคมีในการดับแล้วก็ฉีดน้ำตาม
นาทีผ่านไปก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ตรวจสอบปรากฏว่ารถถูกไหม้ไปครึ่งคัน
ห่างออกจากจุดเกิดเหตุก็เจอนายจตุพรแก้วโสมค่ะ
วัยสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอด่านซ้าย
ยืนตกใจอยู่เลยเขาเป็นเจ้าของรถนะคะ

แล้วหลานก็ยืมรถไปขับจนมาถึงบริเวณที่กุฎป่อง
กลิ่นเหม็นไหม้ในรถแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
กระทั่งมาจอดที่ลานจอดรถโรงเรียนเพื่อจะไปเรียนหนังสือเนี่ยค่ะ
ควันแล้วก็ไฟเนี่ยไหม้ห้องเครื่องเร็วมาก

รีบแจ้งตำรวจแล้วก็ดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้น